คุณผู้ชมมีอีกหนึ่งความคืบหน้าค่ะสำหรับคดีสะเทือนขวัญคดีใหญ่นะคะ
ที่อดีตสามีเนี่ยบุกไปยิงอดีตภรรยาแล้วก็แม่ยายจนเสียชีวิตค่ะ
ร้านนวดที่ทำงานที่จังหวัดปราจีนบุรีล่าสุดจับตัวได้แล้วนะคะ
บ่ายวันนี้ค่ะจะนำตัวกลับมาสอบสวนที่สพกบินบุรี
จากกรณีที่คนร้ายเนี่ยไปก่อเหตุอุกอาจบุกยิงนางสาวปียนันเจริญบุรณพันธ์
วัย สี่สิบสาม ปี และนางวรีรัตน์เจริญบุรณพันธ์วัย หกสิบเอ็ด ปี
เสียชีวิตอยู่ในร้านนวดแผนไทยร้านคุณรัฐเนี่ยนะคะ
อยู่ที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีกลางดึกวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน
และยังพาตัวลูกชายวัยหกขวบของนางสาวปียนันหายไปด้วย
คนก่อเหตุก็คือนายทองเขียวชะอ้อนวัยห้าสิบเอ็ดปี
อดีตสามีที่เลิกรากันไปนั่นแหละค่ะเอาตัวเด็กไปแล้วก็ไปทิ้งไว้ที่หน้าวัดทัพนาน
ตำบลบ้านเชี่ยนจังหวัดชัยนาธ จากการตรวจสอบพบว่าที่ชัยนาธเนี่ยนะคะ
เป็นบ้านของนายตู่ค่ะอดีตสามีคนที่สามของนางสาวปียนัน
และเด็กชายวัยหกขวบคนนี้ก็เป็นลูกของนายตู่ด้วย
คิดว่านายทองคงจงใจเอาเด็กมาทิ้งไว้เพื่อจะให้กลับไปอยู่กับพ่อ
จากนั้นก็มีคนขับรถกระบะมารับตัวนายทองหลบหนีไป
ล่าสุดวันนี้ค่ะพลตำรวจตรีนาราเดชกลมทุกสิ่ง
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดปราจีนบุรี
เดินทางมาที่สพกบินบุรีติดตามความคืบหน้าคดีนะคะ
เพราะได้ขออนุมัติหมายสารจังหวัดกบินบุรีตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว
และชุดสืบสวนภูทรจังหวัดปราจีนบุรีและสพกบินบุรี
คนนี้ได้แล้วจับได้พร้อมอาวุธปืนที่ก่อเหตุด้วย
อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกับที่นำรถเก๋งคันก่อเหตุไปจอดทิ้ง

ก็แกะรอยตามเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีจนจับมาได้
บ่ายวันนี้จะมีการนำตัวมาสอบสวน
และทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ